กับข่าวที่เกี่ยวข้องกับหมอปลา
ลงพื้นที่เพื่อไปช่วยกับคุณยายท่านนี้ครับ
บอกเลยว่าไม่กินข้าวมาหลายวัน
ลูกหลานเชื่อสัมภเวษีมารังแก่
ไปดูช่วงเวลาที่หมอปลาก้าวเท้าเข้าไปในห้อง
ถึงกับต้องออกมาทันทีเลยครับ

คือเย็นวันก่อนฮะหมอปลาเดินทางไปที่บ้านของยายแว่น
ในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
คุณผู้ชมนี่ทีมข่าวของเราไปเจอกับนางวิราพร
เทียนหอมอายุห้าสิบสี่ปีเป็นลูกสาว
ลูกสาวก็มายืนรอหน้าบ้านต้อนรับหมอปลาและคณะทีมข่าวเนาะ
คือลูกสาวเล่าให้ฟังว่าแม่ของตัวเองชื่อยายแว่นอายุเยอะแล้วนะ
ปีป่วยติดเตียงสามเดือนก่อนหน้านี้

ญาติเลยพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นคำพูดคำบอกเล่าจากญาติญาตินะ
ผมเชื่อว่าแพทย์เขาคงจะบอกไปแหละว่าเป็นอะไร

เขาบอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะ

ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ญาติตัดสินใจ

กลับมารักษาที่บ้านดีกว่า
วันน่ะ โอ้โหหลาย วันอยู่ นะนั่นไงคำถามเกิดขึ้นคุณชิสาอยู่ ยังไงแต่ละวันญาติจะหยดน้ำฮะ หยดน้ำใส่ปากวันละสองหยด อุ้ย สิบเจ็ดวันกินอยู่ยังไงอะ ค่ะ
สองหยด ได้แค่นั้นเองเหรอ แล้วเขาบอกว่าสิบวันก่อนที่หมอปลากับทีมข่าวลงพื้นที่ไป
เหมือนจะมีหนองและเลือดเนี่ยไหลออกมาจากช่องคลอดด้วย
ถ้าถามผมนะอยากให้หมอมาลงพื้นที่เลยอะนะแต่ญาติยังมีความเชื่อเรื่องของสัมภเวษีใช่ไหมล่ะ
ก็ได้เชิญหมอปลามาเข้าไปดูในห้องของยายแว่นก่อน คือยายแว่นอยู่ในห้องนอนเนี่ยนะ ค่ะ
แล้วหมอปลาเนี่ยก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปแค่ก้าวแรกเท่านั้นแหละ
ก้าวแรกไม่เป็นไรนะ ก้าวต่อไปโอ้โหจะอ้วกต้องรีบถอยครับน้องใบตอง
ต้องถอยออกมาก่อนเริ่มมีอาการจะอาเจียนไงแล้วหันหลังกลับไปถามลูกสาว
บอกว่าในบ้านมีอะไรกันแน่ทำไมถึงสัมผัสได้รุนแรงด้วยโอ้ผมแย่ผมแย่ผมแย่
อ้าปากแบบนี้เขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเชื่อว่าเป็นสัมภเวษีอยู่ในตัวของยายแว่น
และลูกสาวเลยพาไปดูไอ้ห้องเมื่อสักครู่ที่เห็นในภาพก็คือห้องเก็บอัฐิบรรพบุรุษเอาไว้
แล้วไปเจอกับอะไรในห้อง ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่มีชื่อที่เขาเรียกเฉพาะกัน
ก็คือกะล่อฮองกะล่อฮองกะล่อฮอง
อะไรสักอย่างผมขออภัยนะถ้าผมพูดออกเสียงไม่ชัดเจนเท่าไหร่
เขาบอกว่าอยู่ตรงมุมห้องที่ตรงนี้ที่วางเอาไว้
คุณผู้ชมเขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยเห็นไอ้สิ่งนี้เข้าไปนะมีอาการเลยอาเจียนเลย
เลยต้องเรียกหลานสาวเข้ามาภายในห้องเพื่อร่วมประกอบพิธีปลดปล่อยวิญญาณอะไรลักษณะแบบนั้น
เพื่อให้ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นก็เลยให้หลานเนี่ยนั่งเหยียดขาตรง
และใช้มือซ้ายเนี่ยจับไปที่รูปหน้าของศพของสามียายแว่นนี่ที่จับไปตรงนั้นเห็นไหมแล้วให้หมอปลาเนี่ย เดินมาทำพิธีตรง
แล้วมีข้างคืออะไรคุณติคุณกิตติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
จะใช้มีดหมอนะแตะไปที่รูปของสามียายแว่นแล้วหลานสาวมีอาการชาที่ปลายเท้าครับ
อันนี้คือใคร แฟนเขาเหรอ พ่อค่ะ ใช่ค่ะ
เขารอหรือเปล่าวะ ใช่
ฝันเขาก็บอกว่า
พ่อมารอเอา
เอาได้ได้
ป่วยค่ะ
หก

นี่เรื่องราวความเชื่อเป็นลักษณะแบบนี้นะ

ขออภัยคุณผู้ชมก่อนที่ทานข้าวเช้า

เอาหมอปลาเข้าไปในห้องของยายแว่นอีกครั้ง

คาดว่าเหมือนกับเป็นการขออนุญาตอะไรแบบนี้แล้วไง

แต่ในครั้งนี้ที่เข้าไปเนี่ยก็มีหลานสาวถือรูปสามีของยายแว่นเข้าไปด้วย

แล้วก็เอามีดหมอแตะไปที่หน้าพงหน้าผาก
เห็นบอกว่ารู้สึกชาและอึดอัด

หมอปลาจึงบอกว่าดวงวิญญาณของสามียายแว่น
น่าจะรอยายแว่นอยู่

เพราะมีสัมภเวษีอยู่ภายในร่างกาย

ต่อมาหมอปลาฮะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับยายแว่น
โดยให้ญาติจุดทูบหน้าบ้านร้อยแปดดอก
ซึ่งเป็นความเชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ชาติภัณฑ์ลาวโซ่งนะ

หมายถึงการบูชาสิ่งที่สูงทั่วทั้งโลก

มีการนำเอาดอกไม้ทุ่มเทียน

ร่วมกันล้างเท้าให้กับยายแว่น

พูดง่ายหมอปลาเวลาไปทำที่ไหน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอายุเยอะแล้ว

จะต้องเสียชีวิตอะไรในลักษณะแบบนี้ครับ

ลูกหลานทุกคนต่างรู้สึกเศร้า

เขาก็เศร้าแหละแต่ก็ยอมรับแหละ

ไม่อยากให้ทนทุกข์ทรมานหลังจาก

หมอปลามาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กับคุณแม่

หลังจากมีอาการไม่กินข้าวมาสิบเจ็ดวัน
ลูกสาวนี่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้นะ

จะร้องไห้มันทรมานจริงฮะ

เนี่ยยายแว่นยังอยู่นะแต่ยัง

ก็มีโอกาสลองเชิญหมอมาไหม
ในเมื่อถ้าพาคุณยายไปไม่ได้
เชิญคุณหมอมาที่บ้านช่วยดูแลรักษากันอีกสักทางหนึ่ง
ถูกต้อง ฝากเอาไว้นะ เรื่องความเชื่อผ่าน
แต่ว่าขอให้คุณยายหายเร็ว